มาตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นดราม่าของพี่ส้มเช้ง
วันก่อนเห็นพี่ส้มเช้งเดินทางไปแจ้งความเอาผิดเกลียนคีย์บอร์ด
ที่เข้ามาคอมเมนต์หยาบคายว่าลูกสาวเขาน้องหยก
ที่น้องหยกเนี่ยไปออกรายการคุณแจ๊คแฟนฉัน
ล่าสุดค่ะคุณแจ๊คแฟนฉันเองก็เดินทางไปแจ้งความเอาผิด

ไปเลยค่ะที่สพบางใหญ่ที่เดียวกับพี่ส้มเช้งนี่แหละ

อย่านึกสนุกอยากพิมพ์ด่าใครก็พิมพ์ด่า
คุณแจ๊คแฟนฉันเนี่ยเขายืนยันนะคะว่าเวลาถ่ายทำรายการเนี่ยนะ
เขาให้เกียรติผู้หญิงตลอดแล้วมันก็เป็นแค่การแสดง
คือมีการเซ็ตไฟเซ็ตฉาก
คอนเซ็ปต์ของรายการเนี่ยคืออยากทำให้เห็นถึงความน่ารักของผู้หญิงคนนึง
ไม่ใช่รายการทะลึ่งตึงตังอะไรแบบนั้น
ซึ่งถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ยเขาบอกว่าจะฟ้องเลยนะ
แล้วก็จะเอาให้เข็ดกันเลยทีเดียวด้วย
ทำอะไรก็ได้อย่าอย่าทำคนในครอบครัวผมในเรื่องของ ของแขกที่เขามาบ้านขออนุญาตแม่ส้มซึ่งในคลิปก็มีแม่ส้มว่าเอ้ยเขาดูตลอดเขารู้ตลอดและทีมงานก็มีผู้หญิง ซึ่งมันจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ได้มันก็จะปกป้องผู้หญิงให้ให้ให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าเขาเสียหายเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเราทำงานกันไม่ได้นอนจริง
เราถ่ายประมาณ สองสาม ชั่วโมงเอง
ต้องขอโทษอีกครั้งที่แบบไอ้คนมันไม่หวังดี

นี่ต้องระวังด้วยนะคะจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยนะนิดนึง